คุณผู้ชมดูเรื่องของยาเสพติดกันหน่อยจับกันทุกวันเลย
หนึ่งล้านเมตรฝ่าด่านตรวจในอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายค่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นเครือข่ายกลุ่มอาขาบ้านผาขาวบน
โดยยาบ้าหนึ่งล้านเม็ดที่เจ้าหน้าที่ยึดได้เนี่ยยึดมาจากนายทรงปอแซ่โซ้ง
วัยสามสิบสองปีค่ะเป็นชาวเขาบ้านสรรเชียงใหม่ในตำบลแม่เป่า
อำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในความดูแลของตำรวจภูทรแม่สายอยู่นะคะ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาพันธ์ตำรวจโททักษิณจันทวงศ์
รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเชียงแสน
ปฏิบัติหน้าที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือว่าสอปศเขาร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
นำกำลังเฝ้าสกัดรถยนต์ต้องสงสัย
เพราะว่าได้รับแจ้งมาจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติด
เข้าพื้นที่ในอำเภอแม่สาย
ปรากฏว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านสกัดที่หน้าปากทางเข้า
รณอุทยานถ้ำหลวงนางนอนในบ้านน้ำจำอำเภอแม่สาย
ซึ่งอยู่ห่างจากพรมแดนชัยพม่าห้ากิโลเมตร
ไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งค่ะ

แต่ว่ารถคันนี้เร่งเครื่องหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็ขับรถยนต์ไล่ติดตามเลยนะคะ
รถต้องสงสัยคันนี้เสียหลักและพุ่งลงข้างทาง
ก็เลยเข้าไปจับนายทรงป๋อแซ่โซ้งวัยสามสิบสี่ปีได้
ตรวจสอบในรถพบยาบ้าเจ็ดเป้ด้วยกัน
นับรวมแล้วหนึ่งล้านเมตร

เรื่องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
บอกว่าได้รับการว่าจ้างมา สองแสนห้าหมื่น บาท

ให้นำยาบ้าไปส่งให้ลูกค้าในอำเภอเมืองเชียงราย

ด้านเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็บอกนะคะว่า
จากการตรวจสอบหีบห่อยาบ้าที่มีประทับอักษร เก้า
เชื่อว่าน่าจะเป็นของกลุ่มอาคาบ้านผาขาวบน

แล้วก็รับจ้างลำเลียงยาเสพติด
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของกลาง
และการสืบสวนขยายผลด้วยค่ะ